คุณยายอายุแปดสิบท่านพลัดตกน้ำตกลงไปในแม่น้ำน่าน

ลอยไปไกลตั้งสี่กิโลเมตรได้ครับคุณผู้ชม
คุณพระราพรนี่ครับดูท่านสิฮะ โอ้โหโอ้โห มีคนช่วยไว้ได้
เจ้าของอู่ซ่อมรถมาตกปลาพอดีเลย

อื้อหือ ไม่รู้ ที่เกิดเหตุอายุว่าเท่าไหร่นะประมาณเท่าไหร่นะ

ตกน้ำหมอหรือไง ตกน้ำหมอบ้าน

อยู่กลุ่มก็เอง บ้านตกน้ำเหรอหรือไง

ออกจากน้ำเบิร์ตใจไม่ดีเลยคุณผู้ชม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ครับ

อายุหกสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถ

ที่ตะมนต์ปากทางอำเภอเมือง

เห็นคนลอยน้ำมานะครับ
โอ้โหตอนแรกคือสภาพท่านไม่สวมเสื้อผ้า

มูลนิธิกู้ภัยสรรเพชรพิจิตร
นะครับเอาเรือหางยาวลงเลย
ลงอยู่กลางแม่น้ำน่านเลยนะครับ

ก็ช่วยเอาขึ้นเรือครับคุณผู้ชมครับ

พยุงอยู่ด้านหลังทำให้ท่านไม่จมน้ำ
แล้วลอยคอมาตั้งไกลสี่กิโลเมตร

โอ้โห ชื่อของท่าน

แจ้งว่ามีคนลอยน้ำมาอยู่ตรงประตูระบายน้ำแม่น้ำน่านก็รีบไปช่วยไปเจอคุณยายหมดแรงแล้วถามตอบตอนแรกไม่รู้เรื่องนะ เอาขึ้นฝั่งมาปฐมพยาบาล ค่ะ
วันนี้ทีมข่าวไปที่บ้านของคุณยายบุญช่วยครับ

แล้วก็มีเพื่อนบ้านเอาอาหารมาให้บ้าง

มารู้ตอนหลังว่ายายตกน้ำครับ
เวลาเราไม่ได้ไปทำงานอะไรอย่างนี้เราก็มาดูเขา
แต่เวลาเรามีงานเราก็ไปทำงานบ้างอะไรอย่างนี้ไง

ก็มีบางทีก็มีคนนู้นมาคนนี้มามาดูเขานะกลางวันนะนะ
แต่ทีนี้เมื่อวานนี้ก็คงจะไม่มีใครมา
ก็มาก็ประตูเปิดแล้วก็นึกว่าเขาไปเที่ยวบ้านข้างนี่
เขาเคยไปบ้านนี้แล้วก็ร้านค้า

จนกลับมาพักถึงได้ข่าวว่าจะช่วยตกน้ำแค่นั้นเองบางครั้งก็หลงหลง แต่
บางครั้งเขาก็คุยดีเหมือนก้าวปกตินี่แหละ ยายช่วยปลอดภัยแล้วครับโอ้อาการล่าสุด
ปลอดภัยแล้วแต่ว่ายังต้องนอนดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาลก่อนนะครับ โอ้โห ตกใจเลยนะคะ เจอแบบนี้แต่ก็ปลอดภัยแล้วค่อยยังชั่วหน่อย ค่ะ ฮะ